ลูกสาวของคุณชมพู่อารยานั่นเองนะครับ

ไม่มีใครทายถูกชื่อว่าน้องอาบีเกลค่ะ
นี่แหละค่ะคือคลิปที่คุณพ่อคุณแม่
เขาได้โพสต์เอาไว้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะ

จะเป็นภาพนิ่งแบบภาพครอบครัวในวันห้องคลอดอะไร

เล็กไม่ต้องใหญ่เท่านั้นค่ะ

รายงานแบบนี้เลย แล้วก็เขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษอธิบายที่ไปของชื่ออาบิเกลค่ะ ลูกสาวที่ลืมตาดูโลกกว้างเมื่อวานนี้นี่เอง คืออย่างที่เมื่อวานเรานำเสนอไปคุณผู้ชมบอกว่าชื่อของลูกสาวค่ะ อืม
พ่อน็อตเนี่ยเป็นคนเลือกให้มีความหมายลึกซึ้งแล้วก็ลิงก์กับพี่สายฟ้าพี่พายุด้วยนะคะ
อาบิเกลเนี่ยเป็นชื่อของพายุชนิดหนึ่งคุณผู้ชมเป็นพายุลูกแรกที่ได้รับการตั้งชื่ออย่างเป็นทางการโดยกรมอุตุของสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์นะคะ
ซึ่งพายุลูกนี้ค่ะทำให้เกิดทั้งลมพัดแรงสายฟ้าฝนตกอากาศหนาวเย็นอย่าเยือกเลยนะ
แล้วก็เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ซึ่งพายุเนี่ยมันเกิดขึ้นกับปีเดียวที่คุณพ่อน็อตเขาขอแม่ชมแต่งงาน
ลึกซึ้งไหมลึกซึ้งพอหรือยัง
และด้วยความที่เลิกงามยามดีเลิกสวยเมื่อวานนี้ สามสิบ เดือน สาม คุณผู้ชม

ก็คือจะอะไรจะจดเลขอะไรหรือเปล่า
ว่านะฮะแอบดูมือน้องนิดนึงนะฮะ
คือโค้งสุดท้ายแล้วด้วยการที่แบบ
เบบีเพิ่งเกิดคุณทารกแรกคลอด

แต่ว่าพวกเราก็ไม่ได้ขยับสายตาไปจากตรงอื่นเลย
ก็มองดูมือน้องแล้วก็จินตนาการกันไป
วาดฝันกันไปว่าวันพรุ่งนี้พวกเราจะรวยจากโชคของน้องอาบิเกล
นี่แหละน้องเขาเพิ่งเกิดเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอก
แต่เราเกิดนานแล้วไงเราก็เกรงกันไปนิดนึงนะคะว่า
แต่ว่ากลมหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าหมดแผงแล้วนะตอนนี้